ซึ่งไทยจะเจอกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับปานามาได้ขอยกเลิกเกมอุ่นเครื่อง
เนื่องจากผลการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
รวมถึงมีกระแสข่าวลือว่าเกมอุ่นเครื่องนัดนี้
อาจจะไปแข่งขันที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา
หลังจากที่สมาคมมีการเจรจาทีมอุ่นเครื่องทีมใหม่ได้แล้วนะครับ
ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ถึงกระแสข่าวลือนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริง
เนื่องจากตามขั้นตอนแล้วจะต้องมีการเซ็นสัญญาระหว่างทั้งสองทีมเกิดขึ้นก่อน
จึงจะสามารถกำหนดสนามร่วมกันได้ว่าทีมที่จะมาอุ่นเครื่องนั้น
ยินดีที่จะไปอุ่นเครื่องในต่างจังหวัดหรือไม่
อีกทั้งสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทีมจะมาอุ่นเครื่องต้องพิจารณาด้วย
ก็ยังมีบทสรุปที่ยังคงต้องรอก็คือทีมที่จะมาอุ่นเครื่อง
ตอนนี้เบื้องต้นสมาคมติดต่อไปสามทีม
แต่ว่าตอนนี้ตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้เนี่ย
กลายเป็นตัวเลือกจากทีมที่มาจากนอกทวีปเอเชีย
ก็คือตอนแรกมีข่าวว่าอาจจะเป็นทีมจากเอเชียเป็นทีมสำรองที่อาจจะมาแทน
แต่ปรากฏว่าทีมจากเอเชียเขาก็มีโปรแกรมคัดบอลโลกอยู่ในหลายทีม
แล้วก็ทีมที่อันดับโลกดีกว่าส่วนมากก็จะต้องเดินทางมาจากบ้านของเขา
ก็คือมาจากทางตะวันออกกลางทำให้โอกาสที่จะมาเป็นไปได้ยาก
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นทีมจากทวีปอื่น
ก็เดาเอาก็อาจจะแอฟริกาอาจจะคอนคาเคฟอะไรอย่างนี้นะครับ